โดยก่อนเกมการแข่งขันค่ะยุนจองฮวานหัวหน้าผู้ฝึกสอน
จะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามและจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้นะคะแล้วก็บอกด้วยค่ะว่า
บุรีรำก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งเล่นโต้กลับได้น่ากลัว
แล้วก็มีลูกตั้งเตะที่อันตรายทั้งสองฝั่งแต่มั่นใจว่า
ผลการแข่งขันที่ต้องการในบ้านก็จะทำได้แบบนั้น
ค่ะแล้วก็เคยมีบทเรียนมาแล้วด้วยนะคะในเกมที่แล้ว
ซึ่งบุกไปแพ้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ที่บุรีรัมย์สเตเดียมด้วยค่ะ
เนื่องจากว่ามีประตูได้เสียดีกว่าหนึ่งลูก
ส่วนจ่าฝูงณตอนนี้นะคะเป็นกว่างโจเอเวอร์แกรนด์ค่ะที่มีห้าคะแนน
และเจจูยูไนเต็ดอยู่อันดับสุดท้ายค่ะมีสามคะแนน
ก็จะแข่งขันกันวันนี้ค่ะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ